ตามความคืบหน้ากรณีที่วินตุ๊กที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
สองวินเขาแย่งลูกค้ากันแล้วกลายเป็นว่าเกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ
เห็นไหมคะมือปืนอีกวินหนึ่งเป็นโชเฟอร์ขับรถตุ๊กนะคะ
ใช้ปืนเจาะยิงโชเฟอร์อีกวินหนึ่งจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งมือปืนทั้งคนเจ็บเป็นเครือญาติกันทั้งนั้นค่ะ
คุณผู้ชมเป็นญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเห็นไหมคะ
เสื้อแดงมือยิงชื่อว่านายชาวลิศส่วนคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายเสา
ถามว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นคือมีตัวละครอีกคนหนึ่งชื่อว่านายชาญชัย
ชาญชัยเนี่ยเป็นหลานของนายเสาคนเจ็บชาญชัยกับชาวลิต เขายืนเรียกผู้โดยสารกันอยู่
แล้วปรากฏว่าพอเรียกไปเรียกมาลักษณะคือแย่งผู้โดยสารกัน
พอกระทบกระทั่งกันทะเลาะกันปุ๊บ นายชาญชัย ไปบอกนายเสา
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าว่าทะเลาะกับนายชาวลิตมือปืนหลังจากนั้นค่ะ
นายเสาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็พยายามจะมาเคลียร์แต่ว่าชาวลิศไม่เคลียร์ค่ะ
พอเห็นนายเสาเดินมาไปหยิบปืนมายิงทันทีเลยนะคะ
แล้วเห็นไหมคะเมื่อสักครู่ดาบตำรวจสุวิทย์ค่ะ
ซึ่งเป็นดาบตำรวจฝ่ายปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้านะคะ
เขาอยู่ตรงนั้นพอดีเข้ามาเห็นไหมคะเสื้อขาวเนี่ย
พยายามเข้ามาระงับเหตุเนี่ยค่ะ กับทหารอีกนายหนึ่งเข้าไปชาร์จตัวนายชวลิต
ในที่สุดสามารถจับกลุ่มตัวนายชาวริตส่งไปที่โรงพักหาดใหญ่ได้สำเร็จนะคะ
ทีนี้ในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยจริงแล้วนายชาวลิตเนี่ยจะหันปืนไปยิงนายชาญชัยนะคะ
ก็คือมีศักดิ์เป็นหลานของนายเสาคนเจ็บเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่าปืนเนี่ยมันด้าน
ก็เลยกลายเป็นว่านายชาวลิศหันมายิงนายเสาจนได้รับบาดเจ็บแทนเนี่ยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเราไปสอบถามนางจารึกทองศรีอ่อนอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นพี่สาวของคนเจ็บก็คือนายเสาท่านนี้ค่ะ
นางจารึกหรือว่าคุณป้าจารึกเนี่ยแกบอกว่าคือเอาจริงนะทั้งหมดเนี่ยเขาก็เป็นญาติกันนั่นแหละ
แล้วทั้งชาวลิศทั้งเสาทั้งชาญชัยเขาทะเลาะกันเป็นประจำเรื่องของการแย่งผู้โดยสาร
แต่เห็นแบบนี้มาเป็นปกติไม่คิดว่าฝั่งนายชวลิตเนี่ยจะถึงขั้นว่าใช้ปืนจ่อยิงน้องชายของตัวเองนะคะ
แม้ตอนนี้ว่าน้องชายก็คือคุณเสาเนี่ยอาการจะปลอดภัยแล้วแต่คุณจารึกบอกว่าพอกันทีถึงจะเป็นเครือญาติกัน
ประกาศตัดพี่ตัดน้องกับนายชวลิตไม่เอาแล้วพอกันทีสำหรับชาตินี้ฟังเสียงพี่สาวของคนเจ็บค่ะ
แล้วก็ มึงกับกูคนบางกันเลยไม่ต้องเป็นพี่น้องกันแล้วพวกมึง ตัดพี่ตัดน้องไปเลย ตัดพี่ตัดน้องกัน
แล้วพี่สาวมันคนโตที่อยู่เชียงใหม่นั้น ยังโพสต์ลงมาลาว่าฆ่าให้หมดโคตร ฆ่าให้หมดโคตรมันบอกว่าฆ่าให้หมดโคตร อืม
โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวครับ อ่าเฟซบุ๊คส่วนตัว ฆ่าให้หมดโคตร
ความรู้สึกเรานะ ไม่ต้องมาเคลียร์ ไม่ต้องมาคุยกันแล้ว
นี่แหละค่ะไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะคะทีนี้พี่สาวของคนเจ็บเนี่ยบอกว่าเชื่อลึกว่า
เอ๊ะมีการตั้งข้อสังเกตว่าพี่สาวของนายชาวลิตมือปืนเนี่ยซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์เสื้อสีขาว
เมื่อสักครู่ในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย เดินเข้าไปด้วยทำไมไม่ห้าม ทำไมไม่ห้ามน้องชายเห็นไหมคะ เดินเข้าไปใช่ไหม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีผู้หญิงเสื้อขาวนั่นเดินมา ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอาทำไมพี่สาวไม่ห้ามน้องชาย
นี่แหละทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์เครือญาติกันระหว่างคนเจ็บกับมือปืนก็คือคนเจ็บก็คือนายเสาส่วนมือปืนก็คือนายชวลิตเนี่ยก็คือ
ย่าของคนเจ็บของนายเสาเนี่ย เป็นพี่ของย่าของนายชวลิตเท่ากับว่าก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะเป็น ลูกผู้พี่ผู้น้องกันเนี่ยนะคะ ค่ะ
เอาละเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาตัดญาติกันแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าตำรวจเองมีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาด้วยกันสำหรับนายชวลิตคือหนึ่งพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ยิงปืนใน